ถ้าจะต้องกลับรถแล้วที่กลับรถมันอยู่ไกลหน่อย
ไปเถอะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยฮะ

มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยออกจากนะครับฝั่งนี้
แล้วก็จะไปเลนกลาง
ไปเลนกลางแล้วจะไปไหนตลาดนู้นเป็น

เนี่ยออกมานะครับออกมาจากทางที่

โพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
แล้วก็ทางโพสต์เขาก็แสดงความเสียใจด้วย
ชาวเน็ตที่คนเป็นคนวังทองเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ตั้งใจจะออกจากฝั่งนี้
แล้วจะไปหยุดกึ๊กที่เกาะกลางถนนก่อน
แล้วมันจะมีทางให้ข้ามไปตลาดนัดฝั่งนู้น
คือถ้าจะไปกลับรถมันไกล ครับ
มันไกลฮะนี่แหละครับไม่เสียเวลาก็เลยเสียชีวิต
อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ